คุณผู้ชมอันนี้เป็นผู้ชายที่เขาไปหาของป่า อืม
ก็ปรากฏว่าเขาอะขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วทีเนี้ยเขาก็ไปจอดมอเตอร์ไซค์อะ
เอาไว้ที่เถียงนาหายตัวไปสี่วันแล้ว
หลายคนตามหานะทีนี้พอมีคนไปตามหาที่ริมตลิ่ง
ไปเจอรองเท้าไปเจอมีดของเขาเนี่ยอยู่ที่ริมตลิ่ง
เจ้าหน้าที่ก็งมไปค้นหาเลยนะคะปรากฏว่าพอเอาร่างขึ้นมาได้เนี่ย
โอ้โหคือเสียชีวิตแล้วแล้วสภาพศพมันน่าสงสัยคุณทัศนัย
ถูกมัดกระสอบถ่วงน้ำอะทีนี้จะเป็นการฆ่าอำพรางหรือเปล่า
นี่เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันนะคะ เหตุการณ์เนี้ยไล่เรียงก่อนเลยคุณผู้ชม
ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาชาวบ้านเขามาแจ้ง
บอกว่านายสุวรรณเชิญบ่อแก่วัยสามสิบเก้าปีเนี่ยนะ
จะไปหาของป่าที่บ้านโคกพระตำบลโคกสว่างอำเภอหนองพอกที่ร้อยเอ็ด
แล้วเบาะแสเท่าที่รู้นะตอนนั้นเนี่ย
แบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะทีนี้หน่วยกู้ภัยชาวบ้านเอง
เขาก็พยายามปูพรมค้นหาเดินเท้าหาหมดเลย
ทางราบก็หาเอาโดรนบินมุมสูงด้วย
จนเมื่อคืนวานนี้ มีคนไปเจอรองเท้า
ว่าเอ๊ะทำไมมาวางทิ้งอยู่ที่ริมตลิ่งนี่นี่เลย
รองเท้าแตะแล้วก็มีดด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยตัดสินใจไม่รู้ว่าจะจมน้ำหรือเปล่า
เลยดำลงไปเนี่ยค่ะตอนบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่เขาดำลงไป

ตอนที่เอาศพขึ้นมาจากน้ำนะคุณผู้ชม
เข่าสุดเลยบรรยากาศตอนที่พ่อเห็นศพลูกชายเดี๋ยวดูกันหน่อยค่ะ
อืมเนี่ยค่ะ
คือพอชาวบ้านเขาก็ต้องรีบดูแลคุณพ่อก่อนประคองคุณพ่อ
ให้ออกมาห่างจากจุดที่เอาศพขึ้นมา
เห็นไหมพ่อร้องไห้ยังรับไม่ได้นะคะ
พอเห็นสภาพศพลูกแล้วพ่อเชื่อว่า
ลูกฉันเนี่ยต้องถูกฆาตกรรมอำพางแน่

เพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปงมร่างขึ้นมาได้
คุณผู้ชมคือสภาพตอนนั้นเนี่ย
ปรากฏว่าผู้ตายนอนคว่ำหน้าอยู่ใต้น้ำ
แล้วก็มีเชือกไนลอนสีเทาผูกอยู่ที่คอ
สภาพนี่นะ ผู้ตายยัง สวมเสื้อลายพรางใส่กางเกงยีนอยู่อะค่ะแน่นอนแน่นอนสุดยอด
แล้วปลายเชือกปลายเชือกที่ผูกที่คอเนี่ยนะ
ผูกติดกับกระเป๋าสะพายที่ทำจากกระสอบสีเขียว
แล้วในกระสอบนั้นพอเปิดดูเป็นกระสอบบรรจุทราย
แล้วก็เหล็กน้ำหนักรวมกันประมาณ แปดถึงสิบ กิโลกรัมค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำศพขึ้นมาบนฝั่ง

แล้วเดี๋ยวจะต้องส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ทีนี้ตอนที่ไปคุยกับคุณแม่
คุณแม่ของผู้ตายชื่อว่าคุณแม่ดนเชิญบ่อแก่
คุณแม่บอกแบบนี้แม่ก็ติดใจสาเหตุการตายของลูกชายเหมือนกัน
ปกติแล้วลูกชายไม่เคยจะมีเรื่องกับใคร
แล้วลูกก็จะออกไปหาของป่า
จะไปงมหอยจะไปหาปลาแบบนี้ประจำอยู่แล้ว
ลูกชายชอบไปนอนที่ทุ่งนา
แล้วจะจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ใกล้ตัวตลอดเลย
แต่ทีนี้ตอนเจอศพเนี่ยเจอศพอยู่ห่างจากจุดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์หลายกิโล

แม่ก็เลยสงสัยไงคะว่าลูกอาจจะถูกคนร้ายฆ่า
แล้วเอาศพมาทิ้งอำพรางในห้วยหรือเปล่า
แม่ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบ

ลูกบ่เคยมีประวัติอีหยังผิดกับไผ

คิดว่าเขายังไงครับสาเหตุการเสียชีวิต
ก็คิดว่าสิถืกฆ่าแล้ว
ว่าไปรถห้าง
ก็ขี่งอดอันอันนั้นไป

แล้วก็คันไปใส่มาใส่นี่มันก็สิขี้ข้านย่าง
มันก็จะเอารถไปเลยบนนี้
นี่เป็นข้อมูลจากแม่นะคะแล้วก็ญาติของนายสุวรรณผู้ตายเนี่ย

สักประมาณทุ่มครึ่งของวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
นายสุวรรณก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดเอาไว้ตรงเถียงนา
ซึ่งญาติเองไม่ได้สนใจนะ
ปกตินายสุวรรณก็จะขี่มานอนที่เถียงนาประจำอยู่แล้ว

แล้วพอมาตอนเช้าวันที่สิบเอ็ดมกราเนี่ย
แม่ของนายสุวรรณมาบอกบอกว่าลูกชายหายตัวไป
ออกตามหากันแต่ก็ไม่เจอตัวนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าได้รับแจ้งตอนเช้า
ของวันที่สิบเอ็ดมกราที่ผ่านมาว่าลูกบ้านหาย
ก็ระดมชาวบ้านนะคะออกค้นหา
ใช้เวลาหาอยู่สี่ชั่วโมงแต่ก็ไม่เจอ
ทีนี้ก็เลยยุติการค้นหาก่อน
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
หาหมดนะคะทั้งพื้นดินหาทางอากาศ
ประสานนักประดาน้ำมาช่วยงมในห้วยทราย
เพราะว่าไปเจอรองเท้ากับเจอมีดจนมาพบศพนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ส่งศพไปชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็จะสอบผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อคลี่คลายปมประเด็นของการถูกฆ่าอำพราง
ถ้าเกิดทราบ ผลเรื่องของการชนะสูตรพลิกศพแล้ว
พนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะดำเนินคดีต่อไปนะคะ